ช่วงนี้ข่าวเย็นไทยรัฐค่ะติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ
จากการแถลงของสบคเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
ยอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นหลักร้อยอีกแล้วอะวันนี้
รายนะคะแล้วมีข่าวร้ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิต
เพราะว่าพบผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพ
วันนี้นะคะเป็นการยืนยันออกมาและอายุ สี่สิบห้า ปีเท่านั้นเอง
ปกติแล้วนะคะความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
จะเป็นผู้สูงอายุก็คือ หกสิบ ปีขึ้นไป
แต่รายนี้รายล่าสุดอายุสี่สิบห้าปี
ถ้าเป็นผู้ชายและเป็นผู้ชายด้วยนะคะยังถือว่ายังเป็นนุ่มอยู่เลยนะคะ

แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคแถลงนะคะ
ยอดผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รายติดเชื้อในประเทศ
รายตัวเลขนี้สำคัญนะคะเป็นการติดเชื้อในประเทศ
สูงสุดอยู่ที่ระยองค่ะ ห้าสิบหก ราย

กรุงเทพสิบเอ็ดราย
ส่วนแรงงานต่างด้าวนะคะติดเชื้อสิบเอ็ดรายค่ะ
จากต่างประเทศเข้าสถานกักกันโรคสิบราย
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมนะคะเพิ่มขึ้นทุกวันเลย
ตอนนี้ยอดอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบ ราย

แต่ว่าวันนี้มีข่าวร้ายค่ะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมหนึ่งศพนะคะ
สรุปยอดผู้เสียชีวิตสะสมในประเทศไทยจากโควิด สิบเก้า หกสิบเอ็ด ศพ

เป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีมีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวาน
ขาดยามาตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้
และเป็นโรคหัวใจขาดเลือดด้วย

จากนั้นพบประวัติทำงานในพื้นที่เสี่ยงสูงไม่ถูกกฎหมาย
วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะผู้
อาการเหนื่อยหอบและหยุดหายใจแพทย์ปั๊มหัวใจสามสิบนาทีช่วยเหลือไม่ได้ค่ะตอนนี้ศพอยู่ระหว่างการชันสูตรหาสาเหตุเปิดกราฟระบาดวิทยานะคะ
ซึ่งมีความเสี่ยงสูงพุ่งขึ้นวันละ หนึ่งจุดแปด หมื่นค่ะ
สำหรับจังหวัดที่ติดเชื้อในวันนี้นะคะช่วงเวลานี้
เมื่อวานนี้เราอ่านมีสามสิบห้าจังหวัด

การแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้า จังหวัดแยกให้ดูแบบนี้นะคะ
เริ่มต้นตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคมมี หก จังหวัด
ถัดมา ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคมเป็น ยี่สิบหก จังหวัด
จากนั้นค่ะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด จังหวัด
และ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมเพิ่มเป็น สี่สิบห้า จังหวัด
พื้นที่ควบคุมสูงสุดยังคงเป็นจุดเดิมค่ะสมุทรสาคร
ในสามอำเภอที่ระยอง
ก็เป็นพื้นที่ควบคุมเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอำเภอเมือง
ตอนนี้นะคะยังคงยึดมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า จัดโซน สี่ พื้นที่ค่ะ
ส่วนในช่วงปีใหม่ยืนยันนะคะไม่ล็อกดาวน์
ยกเว้นพื้นที่ควบคุมอย่างสมุทรสาคร

นายแพทย์ทวีสินบอกว่าขอให้ประชาชน สี่สิบห้า จังหวัด
ที่พบการติดเชื้อเคร่งครัดในมาตรการ
ข้อมูลทางการระบาดวิทยาชี้ว่า
ถ้าไม่มีมาตรการอะไรเลยกราฟผู้ติดเชื้อ
จะพุ่งลักษณะสูงชัน
กลางเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะพุ่งสูงขึ้นนะคะ
และคาดว่าประเทศไทยจะมีผู้ป่วยมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คน
โดยจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ถึง สองพัน คนต่อวัน
ฟังข้อมูลที่เป็นข้อมูลจากกราฟแบบนี้แล้วนะคะ
ป้องกันตัวเองให้ดีอย่าประมาทนะคะ

ถ้ามีมาตรการระดับกลางแบบที่ทำกันอยู่ตอนนี้นะ

ไม่ต่างกันเลยค่ะ สี่พัน ถึง แปดพัน คน
และหากมีมาตรการเข้มข้นซึ่งเคยทำกันได้เหมือนที่ผ่านมา
จะมีผู้ป่วยน้อยกว่า หนึ่งพัน คนต่อวันไปฟังเสียงโฆษกสบคค่ะ
ระลอกสองระลอกใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ในภาษาที่แล้วแต่คนจะใช้เลยนะครับ
ผมตอนนี้ผมก็พูดตามคำของนักวิชาการนะครับ
เราไม่อยากให้เห็นภาพเส้นสีแดง
ซึ่งถ้าพูดถึงกลางเดือนหน้าเนี่ยนะครับตอนนี้แนวโน้มของเรา
ขึ้นมาเป็นหลักร้อยหรือหลายร้อยเนี่ย
มันยังอยู่ในเส้นสีส้มอยู่นะครับ
ซึ่งนำเรียนว่าน่ากังวลใจมาก

แค่เส้นสีส้มเนี่ยยังทะแยงขึ้นประมาณสัก สี่สิบห้า องศา
ต้องมีคนป่วยเป็นหลัก หลายพันแล้วก็อาจจะเป็นหลักหมื่นได้
ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เกี่ยวกับคำพูดที่โฆษกสบคระบุว่า
ถ้าเรามีระดับ มาตรฐานขออภัยนะคะมาตรการระดับกลางๆเนี่ย
เราจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นวันละ สี่ร้อยถึงแปดร้อย คนนะ
ท้ายที่สุดนะคะขอให้คนไทยร่วมมือกัน

คือมีผู้ป่วยหนึ่งร้อยคนตายสอง
หากเรามีผู้ป่วยสะสมที่มันสูงขึ้น
ก็จะมีผู้เสียชีวิตตามมานี่คือข้อเท็จจริงนะคะ
ขณะนี้ประเทศเพื่อนบ้านในเมียนมาร์เนี่ย
กราฟเริ่มลดลงมีผู้ติดเชื้อหลักร้อยต่อวัน
แต่ที่มาเลเซียยังคงเป็นหลักพันต่อวันอยู่เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความร่วมมือของประชาชนทุกคนค่ะ